ไม่พอใจถูกตักเตือนรุมทำร้ายชักมีดแทงปักคาหลังเลย
คุณผู้ชมเรื่องนี้มีคลิปวงจรปิดภายในร้านขายของยี่สิบบาทให้เห็นนะฮะ
ลูกค้าไม่พอใจทั้งพนักงานซึ่งเป็นผู้หญิง
ไม่พอใจเจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้ชาย

หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนะครับ

ผู้หญิงใส่เสื้อสีดำผู้ชายใส่เสื้อสีเลือดหมูนะฮะ
ตัวผู้ชายสามีก็พยายามจะห้ามปรามนะ

ปลาของใส่หน้าเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านคือคนใส่เสื้อดำแล้วก็รูปร่างท้วมเนี่ยนะฮะ

และตัวของเจ้าของร้านซึ่งตัวใหญ่กว่าก็พยายามจะทำร้ายผู้หญิงเหมือนกัน
ส่วนสามีของผู้หญิงก็พยายามมาห้ามปราม
แล้วนี่นี่เสื้อสีแดงนี่คือที่ไม่ได้ชี้ลูกศรพนักงานนะ
เป็นพนักงานของร้านขายของยี่สิบบาทตรงนี้

เพราะเธอโดนเหมือนมือตบเข้าที่หน้าเลย
คุณผู้ชมไล่ดูเหตุการณ์ไปนะฮะเนี่ยเหตุการณ์มันยังไม่จบแค่ตรงนี้นะ

แล้วตรงซอกนี้แหละที่โดนแทงอะ ใช่ฮะ
แทงผู้ชายซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
คือแทงผู้ชายเสื้อสีดำรูปร่างทวม
จนมีดปักคาสีข้าง

หลังจากนั้นสามีภรรยาวิ่งออกมาเพื่อจะหลบหนีนะครับ
ตัวภรรยาก็คือผู้หญิงเสื้อสีดำ

ที่เกิดเหตุนะครับก็คือร้านขายของ ยี่สิบ บาทอยู่ที่แยกบ้านทุ่งตำบลในเวียง
พบคนเจ็บเป็นเจ้าของร้านคือนายนันตชัยอายุยี่สิบเก้าปี
มีดสแตนเลสปักคาสีข้างซ้ายมีแผลถูกแทงอีกหนึ่งแห่งครับ
ส่วนจุดเกิดเหตุยังพบรอยเลือดหยดเป็นทางยาว
กู้ชีพจึงรีบประถมพยาบาลก่อนส่งรักษาตัว
ทีนี้พนักงานร้านซึ่งเป็นผู้หญิงนางสาวสรินทรอายุ ยี่สิบหก ปี
คนในคลิปที่จะเห็นว่าเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเลือดหมูหน้าเสื้อยืดนะครับ
ก็ถูกทำร้ายเช่นเดียวกันให้การบอกว่า
สองสามีภรรยาที่ก่อเหตุเนี่ย
เคยถูกเธอแจ้งความในคดีทำร้ายร่างกายพวกเธอ
เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาคือปีที่แล้ว
เนื่องจากตัวฝ่ายหญิงก็คือคนชุดดำในคลิปวงจรปิด
ตบเธออ้างว่าที่ร้านติดราคาสินค้าแพงเกินจริง
ทีนี้นางสาวสิรินทรพนักงานของร้านขายของยี่สิบบาท
ก็แจ้งความไว้แต่คดีมันเงียบหาย
จนกระทั่งลูกค้าคู่นี้หายหน้าหายตาไป
แล้วก็กลับมาอีกครั้งเมื่อวานเพื่อหาซื้อถุงขยะสีดำ
ทีนี้พอมาเจอเจ้าของร้านก็คือชายรูปร่างทวมเสื้อสีดำนะฮะ
ก็มีการคุยกันแล้วมันก็ย้อนกลับไปถึงเรื่องต่าง
คุยกันเรื่องไม่พอใจเกี่ยวกับสินค้าอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เรื่องของคดีความที่เคยพูดกันนะฮะ
ปรากฏว่าเถียงกันไปเถียงกันมาเกิดความไม่พอใจ

ล่าสุดทางชุดสืบสวนออกติดตามตัวสองสามีภรรยาที่ก่อเหตุนะฮะ
จริงแล้วนะคุณนะคือยังมีคนเห็นเหตุการณ์
เพราะว่าในคลิปยังมีผู้ชายคนอื่นใช่ไหมเห็นเหตุการณ์
ผู้ชายคนอื่นก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวของภรรยาคือผู้หญิงเสื้อดำนี่แหละ
เป็นคนที่โอ้โหโมโหเลือดขึ้นหน้าเลยแล้วเอามีดไปปักเขา
ส่วนตัวของสามีที่เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเลือดหมูเนี่ย
คอยห้ามคอยห้ามแล้วก็คอยกันภรรยาของเขาออกนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจทราบว่าตัวผู้หญิงที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแถวประตูยั้งม้าวัดสวรรณิเวศนะครับ
โดยคนที่เป็นผู้หญิงมีอาการทางจิต
แล้วก็ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวนะครับ
ส่วนฝั่งผู้บาดเจ็บคุณตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะ
มีดที่ปักอยู่สี่ข้างเอาออกแล้วนะฮะ
แล้วก็ได้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแพร่
ทางญาติเข้าเยี่ยมแล้วก็แจ้งความกับตำรวจ

คือไม่ใช่เข้ามาด่าไม่ใช่เข้ามาตบเหมือนปลายปีที่แล้วนะ
แต่เข้าข่ายถึงขั้นพยายามฆ่าเลยนะฮะ
ก็เอามีดแทงอะ ครับ พ่อเขาก็เขาทำเรื่องร้องทุกข์ไปแล้วเจ้า อ๋อ เขาไปแจ้งความที่สภแล้วเนาะ เจ้าเรียบร้อยตะคืน แต่ว่ายังตัวคนร้ายบ่ได้แต่เจ้า เขาหนี ซึ่งเขาครับ ซึ่งเขายืนยัน
มาเขาจะดำเนินการถึงที่สุดก็ครับ ทำดำเนินการอยู่แล้วเจ้า มันเหมือนพยายามฆ่าเนาะ นี่แหละฮะตำรวจ
ก็เก็บรวบรวมวงจรปิดทั้งหลายนะเป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็เส้นทางการหลบหนีด้วยแต่รู้แล้วว่าเป็นแม่ค้าอยู่ร้านไหนนะฮะ
อืมคือคุณตอนนี้นะไอ้